รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยืนยันนะครับว่าจะต้องยึดขั้นตอนของกฎหมาย
ที่จะใช้จับกลุ่มพระธรรมชโย
เมื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยนะครับ
ขณะที่ทางด้านของเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ได้ตั้งคำถามนะครับว่าอะไรคือประชาธิปไตยที่แท้จริง
โดยพลเอกทวีปเนธนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

โดยไม่ใช้กำลังเข้าไปจับกลุ่มพระธรรมชโย
ตามนโยบายของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งต่อชีวิตหรือทรัพย์สิน
พร้อมระบุเมื่ออยู่ร่วมกันต้องเคารพกฎหมาย
เพราะยังไม่มีอะไรยืนยันความเป็นประชาธิปไตย
ข้อเรียกร้องของลูกศิษย์ที่ต้องการให้เข้ามอบตัว
เมื่อประเทศมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนี่ยมันก็จะหาปลายไม่เจอนะครับ อะไรคือประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับ ประชาธิปไตยในแต่ละประเทศก็ยังไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้น ถ้าจะพูดตรงนั้นเนี่ยมันก็หาจุดจุดจุดที่จะไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยไม่ได้นะครับ ขณะนี้ประเทศมีกฎหมาย มีกฎหมาย กฎหมายออกมาทุกฉบับเนี่ยเพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ประชาชน
คนไทยทุกคนเนี่ยได้เคารพในสิ่งนั้น

คือการที่ทำให้พวกเราอยู่ร่วมกันได้ในสังคมได้อย่างมีความสงบสุข
นั่นคือเจตนาของกฎหมายในแต่ละฉบับ
ใครก็ตามมาละเมิดสิทธิของเรา
เราย่อมมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้ถูกต้องไหมครับ
รัฐมีใครมาทำให้รัฐเสียหาย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมย้อนถามลูกศิษย์
ของพระธรรมชโยที่ต้องการให้เข้ามอบตัว
เมื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ว่า

จะไม่บังคับใช้กฎหมายไม่ได้นะครับ
พร้อมระบุต้องรอสรุปรายงานสถานการณ์ก่อน
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปตรวจค้นแล้ว

ส่วนพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เพราะเป็นการปฏิเสธที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
การที่ใครพยายามทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย

เครือข่ายพวกพ้องปกปิดความผิดตัวเอง
ก็ถือว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
และการอ้างเหตุผลเช่นนี้จะยิ่งทำให้สังคม

อิงการเมืองหรือฝักฝ่ายการเมืองคั่วใด
ตามที่มักจะถูกตั้งข้อสงสัย

ทำให้พระธรรมชโยได้ชี้แจงความบริสุทธิ์ครับ